เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ
คุณผู้ชมคะปัจจุบันปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าหายนะในสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่ง
เกิดจากปัญหาเรื่องของมวลขยะมหาศาลที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเริ่มต้นในการจัดการขยะ
หรือว่าเริ่มต้นได้ง่ายๆในการดูแลขยะด้วยมือเราคือการคิดก่อนทิ้งและเลิกเทรวมนะคะ
นี่เป็นกิจกรรมทิ้งทิ้งชีวิต บริเวณลานด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งก็จะมีภารกิจในการเคลียร์ขยะสารพัดรูปแบบ จากการทิ้งแบบไม่แคร์ว่ามันจะลำบาก หรือว่าทำร้ายชีวิตยังไงนะคะ
ภายในงานค่ะจะมีห้องเปลี่ยนใจพื้นที่ในการถ่ายทอดเรื่องจริงยิ่งกว่าละครของชีวิตคนเก็บขยะ
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมชมพู่ได้สวมบทบาทเป็นคนเก็บขยะในงานนี้ด้วย
โดยที่ทำให้รู้ว่าอาชีพนี้ค่ะจะได้รับบาดเจ็บจากการทิ้งขยะแบบเทรวม
การแยกขยะจากต้นทางเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ
และที่สำคัญในการแยกขยะควรมีการใช้ถุงใส
เนื่องจากว่าคนเก็บขยะเขาจะเห็นว่าขยะแต่ละประเภทที่เราแยกออกมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะขยะในงานเป็นขยะจริงที่ได้จากสำนักงานเขตคลองเตยที่มีการบริจาคให้ในการจัดงานครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะขยะแต่ละประเภทสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ
สามารถนำมาสร้างมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้
อย่างเช่นหนึ่งในประเภทขยะที่วันนี้จะพามายกตัวอย่างคือขยะเศษอาหาร
สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืชได้ผ่านเครื่องกำจัดเศษอาหารค่ะ
เป็นนวัตกรรมในการใช้จุลินทรีย์สายพันธุ์พิเศษ
ในการย่อยสลายจนกลายเป็นอาหารบำรุงพืชภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น
ช่วยในการลดปริมาณขยะเศษอาหารได้ถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
แล้วก็ยังมีเครื่องปั้นปุ๋ยค่ะเป็นเครื่องที่นำเศษอาหารทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นผักสดผลไม้กระดูกเนื้อสัตว์
สามารถเทลงไปในเครื่องนี้ได้แล้วกลบด้วยวัสดุหมักตั้งต้น
ในการทำเป็นปุ๋ยบำรุงพืชจากเศษอาหารในครัวเรือน
และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ
อย่างที่รู้กันดีค่ะว่าขยะเศษอาหารเนี่ย
ถ้านำไปฝังกลบด้วยการกำจัดในลักษณะแบบนี้
จะทำให้เกิดก๊าซมีเทนทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
เพราะฉะนั้นการกำจัดขยะเศษอาหารต่างๆให้กลายเป็นปุ๋ยบำรุงพืชนั้น
ถือว่าเป็นการช่วยลดก๊าซมีเทน ลดปริมาณขยะ
และก็ลดปริมาณคาร์บอน คาร์บอนฟุตปรินท์ได้อีกด้วย
ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ดูแลขยะ
คิดก่อนทิ้งเลิกเทรวมนะคะ